วันหยุดยาวแบบสงครานแบบนี้ทีแรกคิดว่าการเมืองน่าจะเงียบเหงาอยู่

ปรากฏว่าวันนี้โอ้โหเป็นข่าวขึ้นมาเลยนะฮะ

เขาจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมเสียงข้างมากได้เรียบร้อยแล้ว

เป็นรายงานข่าวที่ออกมาวันนี้นะครับทีนี้เช็คกันวุ่นเลย

ที่ต้องเช็คกันวุ่นก็เพราะว่าที่บอกว่ารวบรวมได้เรียบร้อยแล้วสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงเนี่ย
เพราะไปได้เสียงสอสอพักเล็กพักน้อยที่คาดว่าจะใช้สูตรคำนวณแบบกรกตเนี่ย
จะมีสิบสองพักเล็กที่ได้พักละคนสองคนเข้ามา
และมีสอสออีก ที่จะมาจากทางฝั่งประชาธิปัตย์นะฮะ
ที่จะมีกลุ่มของนายถาวรเสนเนียมอดีตแกนนำกปปสว่าที่สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์
จะมาสามสิบห้าจากห้าสิบสองเสียงของประชาธิปัตย์จะเป็นงูเห่ามา
แล้วก็มีจากพักเศรษฐกิจใหม่ ของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพัก
ที่เคยประกาศจุดยืนเอาไว้ว่าจะไม่สนับสนุนทางฝั่งพลเอกประยุทธ์ ค่ะ
ทางฝั่งพลังประชารัฐแล้วก็แม้จะไม่ได้ลงศัตยาบัน
แต่ก็ไปจับมืออยู่กับทางฝั่งของพักเพื่อไทยอนาคตใหม่
อีกหลายหลายพักหกเจ็ดพักตรงนั้นทีนี้โอ้โหเช็คกันวุ่นเลย
คราวนี้ยิ่งกว่าวุ่นสเตตัสก็ขึ้นทวิตเตอร์ก็โอ้โหไถกันเต็มไปหมด
เพราะบอกว่าพลังประชารัฐจัดรัฐบาลได้เรียบร้อยมีงูเห่าจากประชาธิปัตย์
และมีจากเศรษฐกิจใหม่ ของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ อีกหกเสียงตรงนี้นะครับ
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เป็นข่าวมาแล้วทีเนี้ยโอ้โห
มงคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีไปยังคุณมิ่งขวัญแล้วก็พักเศรษฐกิจใหม่เยอะแยะไปหมด
จนเรียกว่าทวิตเตอร์เนี่ยระดมติดแฮชแท็ก มิ่งขวัญลุงมิ่งโป๊ะแตกเยอะแยะไปหมด
ขึ้นอันดับต้นต้นของเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับเพราะว่าคุณมิ่งขวัญก็ประกาศท่าทีไปหลายครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคนก็ลังเลไงว่าตกลงจะเอายังไงตอนที่รวมจับมือกันก็ไม่มาแถลงข่าว
โทรหาก็ไม่ยอมรับสายเลยนะ
แต่คุณมิ่งขวัญก็ย้ำมาตลอดว่าผมย้ำจุดยืนเดิมที่เคยพูดไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งอะ
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจหรือว่าทางพลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์
ล่าสุดครับแม้ว่าคุณมิ่งขวัญจะไม่ได้ออกมา ยืนยันด้วยการให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
แต่พักเศรษฐกิจใหม่ได้ออกเป็นแถลงการเรื่องแถลงข้อเท็จจริงการเจรจาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
มีเนื้อหาบอกว่าตามที่มีกระแสข่าวอย่างแพร่หลายในสื่อโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์และสื่ออื่น
เรื่องผมและว่าที่สสทั้งหมดของพรรคเศรษฐกิจใหม่ได้ไปเจรจาตกลงเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
สำหรับตัวผมเองตามข่าวกล่าวว่ากำลังเจรจาต่อรองเพื่อรับตำแหน่งทางการเมือง
ผมและว่าที่สอสอทุกคนในนามพักเศรษฐกิจใหม่ขอยืนยันว่า ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง
และผมไม่เคยเข้าไปร่วมเจรจาทางการเมืองกับพักพลังประชารัฐใดทั้งสิ้น
นี่ฮะ บอกอย่างนี้ชัดเจนเลย บอกว่าไม่เคยไปเข้าร่วมเจรจาทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐใดๆทั้งสิ้น ใช่ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นการอวยพรเนื่องในเทศกาลสงครานให้กับประชาชน
ส่วนทางฝั่งของประชาธิปัตย์ที่มีข่าวว่านายถาวรเสนเนียม
จะนำว่าที่สสสามสิบห้าคนจากห้าสิบสองคนของพรรคประชาธิปัตย์ ไปสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ

ถาวรเสนเนียมว่าที่สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ออกมาปฏิเสธข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
โดยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่า ไม่จริงนะฮะจะไม่ไปเรียนงูเห่า
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ต้องการที่จะให้ประชาธิปัตย์ไปเข้าร่วมกับพลังประชารัฐ
ยังต้องการ ยังยืนยันจุดยืนอยู่จุดยืนเดิมอยู่แต่นายถาวรบอกว่า
ถ้าไปก็ต้องไปโดยมติภักดิ์ ถ้าไม่ไปก็ไม่ไปโดยมติภักดิ์
คือมีคนใช้คำพูดไงคะว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์แตกแล้ว อืม
ยืนยันว่าความคิดของตัวเองยังเหมือนเดิมคือสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์
แต่จะไม่มีงูเห่าเกิดขึ้นในในพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน
ถ้ามีมติว่าจะไปก็ไปทั้งไปทั้งหมด ถ้ามีมติว่าไม่ไปก็ไม่ไปทั้งหมดนะครับ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ดิเดตนายกของพักเพื่อไทยวันนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เช่นกันนะครับ
โดยระบุว่าเชื่อมั่นในคำพูดลูกผู้ชายของนายมิ่งขวัญ
มากกว่าหัวหน้าพักบางพัก นักการเมืองจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็ได้
แต่นักการเมืองเสียสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ได้
นี่อ้าว กระแสการเมืองวันนี้ ในช่วงวันหยุดสงกรานต์

เร็วแล้วก็จบลงด้วยความรวดเร็วในวันนี้ เหมือนกับว่าเดี๋ยวหลังสงการใช่ค่ะ